โอ้โหรอยขีดปริศนาที่แขนของเด็กวัยสิบสามคุณ
เขาบอกว่าเป็นสัญลักษณ์ผีมาเอาชีวิตหรือไม่
นี่ค่ะมันมาได้ยังไงรอยแบบนี้
แล้วน้องบอกว่าคือมันใครมาขีดเหรอ
แต่ที่สำคัญคือก่อนที่จะเจอรอยขีดน้องฝัน
แล้วน้องก็โยงกับความฝันประหลาด
พอตื่นมาเอามาเจอรอยขีดแบบนี้มันจะเกี่ยวกันหรือเปล่า
คือน้องบอกตื่นมาเนี่ยหนูไม่ได้ทำนะคนในบ้านไม่ได้ทำ

เพราะว่าน้องเจอผีคนแก่คุกคามมาแล้วหลายรอบ
ในฝันนะเออเหมือนกับเป็นผีเข้ามาเหมือนจะมาขออยู่ด้วยอะค่ะ

นั่นน่ะสิคือบางคนเห็นแบบนี้บอกว่าเหมือนช็อกคุณสืบสกุล
ว่าเอ๊ะเป็นช็อกหรือเปล่าบางคนบอกว่าเป็นรอยของพัดลมหรือเปล่า
แกงหน้าพัดลมที่มันมีฝุ่นจับหรือเปล่า

เพราะว่าน้องเขาก็สงสัยเหมือนกันแม่ถามเหมือนกันว่าเอ๊ะ
นอนทับหวีหรือเปล่ามันเลยเป็นรอยหวีไหม
ค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับน้องเพลงวัยสิบสามปีนะคะ
น้องเพลงอยู่ที่อำเภอลานศักดิ์ที่จังหวัดอุทัยธานี
แล้วสิ่งที่น้องเจอเนี่ยนับเส้นดูนะคุณสืบสกุล
คือเขาบอกเป็นรอยเส้นแนวตั้งเก้าเส้น

เหมือนกับเวลาที่เรานับเลขนับคะแนนเลย
เออขีดแบบนี้ค่ะ ใช่ค่ะทีมข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ย เออทั้งหมดอะสิบเส้นแล้วนะ
ไปหาน้องที่บ้านเลยน้องเพลงก็เล่าให้กับทีมข่าวฟังนะ
ว่ารอยขีดปริศนาเนี่ยหนูเจอเมื่อเช้าเมื่อวาน
ทีนี้ก็เลยเอามือถือมาถ่ายคลิปเอาไว้ก่อนถ่ายรูปเอาไว้ด้วย
แล้วรอยขีดมันก็เลือนไปค่ะมันไม่ได้เขียนแบบติดกับผิวหนัง
พอสักพักนึงมันก็จะลบไปได้แต่ว่าตอนเห็นแล้วนะหนูกลัว
เอาไปให้พ่อแม่ดูพ่อแม่ก็ให้ไปล้างออก
แล้วเนี่ยรอยขีดแบบนี้ไม่ได้เจอครั้งแรก
เคยเจอมาก่อนหน้านี้แล้วรวมถึงฝันแปลก
ก็เคยฝันแปลกมาแล้วสี่รอบ
จากคุยกับน้องเพลงแล้วอะค่ะเราไปคุยกับคุณแม่ด้วย
แม่เขาก็เล่าให้ฟังไงว่าสี่รอบที่ฝัน
ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
ฝันว่าน้องอะนอนอยู่ที่เปรย์แล้วจู่นะคนแก่เนี่ย
โงกหน้าออกมาดูฝันแบบนี้สองรอบ
แล้วพอมารอบที่สามเนี่ยคือน้องก็ฝันอีกว่านอนอยู่ในบ้าน
แล้วมีผู้หญิงแก่มาขอกินน้ำพริกที่บ้าน
แต่น้องปฏิเสธไปผู้หญิงคนนั้นก็เดินจากไป
พอตื่นขึ้นมาเนี่ยน้องเจอเป็นรอยขีดปริศนา
อันนี้รอบสามนะแล้วรอบล่าสุดรอบที่สี่
คือน้องฝันว่าไปอยู่ที่วัดนึงแล้วมีผู้หญิง
วัยกลางคนเนี่ยสวมชุดสีขาวเดินมาหา
บอกว่าจะขอมาอยู่ที่บ้านด้วยน้องก็ปฏิเสธอีก
ตื่นมาก็เจอเป็นรอยขีดปริศนาแบบนี้
แม่บอกว่าทุกครั้งที่ลูกฝันแปลกเนี่ย
แต่ว่าอย่างหนึ่งเวลาที่ลูกฝันสังเกตคือ
ลูกก็เริ่มจะมีอาการไม่ค่อยสบายหายใจแบบติดขัด
เนี่ยสิ่งที่ลูกเจอเนี่ยเหมือนกับมีคนมาเขย่าตัวตอนกลางคืน
แล้วก็สะดุ้งตื่นด้วยเดี๋ยวลองฟังแม่หน่อยนะคะ
เริ่มต้นตอนแรกนะน้องจะไม่สบายก่อน
รู้สึกไม่สบายก่อนไงจะหายใจ
เขาบอกว่าหายใจออกมามันต้องถอนหายใจ
เป็นอย่างนั้นเป็นมา สี่ห้าวันแม่ก็เลยพาเขาไปหาหมอ
หมอก็เจาะเลือด เจาะ อะไรตรวจขึ้นหัวใจเจาะไทรอยด์
แม่ก็เพิ่งมาสังเกต ที่เขาถ่ายไว้เมื่อวานนี้
มันไม่ใช่รอยมันไม่ใช่รอยที่โดนอะไร
มันเหมือนอะไรขีดหรือสัญลักษณ์อะไรอย่างนี้ค่ะ
แม่คิดว่าเป็นอย่างนั้น อยากรู้ว่ามันคืออะไรอย่างเงี้ย
เมื่อคืนก็นอนคุยกับน้องอยู่ก็ดี
หมอปลามาเราก็จะได้รู้ว่ามันเป็นอะไรมันคืออะไร
เพราะเราก็ไม่ได้ ไม่ได้งมงายแต่เราก็ไม่รู้เนอะว่าเรื่องพวกนี้
แล้วก็คุณแม่บอกว่าพอลูกสาวย้ายเข้ามาอยู่บ้านหลังนี้
โอ้โหเจ็บออดแอดตลอดเลย
ป่วยนู่นป่วยนี่นะฮะแล้วก็ตัวแม่เองและตัวลูกสาวบอกว่า
ตอนนี้กังวลมากเลยไม่รู้ใครมาทำหนู
อาจจะเป็นวิญญาณผีคนแก่ที่มาคุกคามหนูตลอดหรือเปล่า

ใช่ค่ะเพราะแม่ก็บอกเหมือนกันตัวแม่เองก็รู้สึกนะ
บ้านหลังนี้พอย้ายเข้ามาอยู่ช่วงสิบปีหลัง
แม่ก็ป่วยคุณแม่เป็นโรคเบาหวานด้วยแล้วก็ไม่ค่อยมีแรงด้วยค่ะ

พ่อพ่อบอกว่าสัญลักษณ์แบบนี้พ่อก็งงเหมือนกัน
พ่อไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ไงอยากให้หมอปลาเนี่ยมาช่วยหน่อย
ทีนี้ก็มีการติดต่อไปถึงหมอปลาเดี๋ยวต้องไปฟังหน่อยค่ะ
หมอปลาเห็นรอยนี้แล้วหมอปลาว่ามันเป็นรอยอะไรอะคะ ครับ
ผมก็ยังไม่มั่นใจว่ามันเกิดจากอะไร
แต่จากคำบอกเล่าของน้องคนนี้
มันก็เป็นเรื่องที่น่าชวนสงสัยพิษวงศ์เหมือนกัน
ว่าแท้ที่จริงแล้วมันเกิดจากวิทยาศาสตร์
หรือสิ่งที่เหนือธรรมชาตินะ
แต่เหตุการณ์ลักษณะนี้ ผมเคยเจออยู่หลายเคสเหมือนกัน
เคสก็เกิดจากวิทยาศาสตร์
เคสวิทยาศาสตร์ก็ไม่สามารถอธิบายได้
นั่นสิหมอปลาต้องลงเองหรือเปล่า
ต้องให้หมอปลาไปดูเดี๋ยวห้าโมงเย็นวันนี้ค่ะ
หมอปลาจะไปเลยที่อำเภอลานศักดิ์ที่อุทัยธานี
พิสูจน์ด้วยตัวเองที่บ้านของน้องเพลงเลยว่า
เอ๊ะมันเกิดจากอะไรกันแน่นะคะ
เดี๋ยวรอติดตามประเด็นนี้นะหมอปลาลงพิสูจน์นะฮะที่บ้านของน้องเขา

ก็ไทยรัฐนิวโชว์ของเราคงเกาะข่าวนี้อย่างหนักเหมือนกันนะครับ